พาคุณผู้ชมไปดูที่ศรีสะเกดกันหน่อยนะคะเป็นเหตุลูกฆ่าพ่อค่ะ
คือลูกไปขอเงินพ่อจะไปซื้อเหล้าพ่อก็เลยบ่นบอกว่าโอ้วันงานการไม่ทำกินแต่เหล้า
เท่านั้นแหละฟิลขาดเอาด้ามเสียมทุบพ่อจนตาย
ตอนตำรวจไปจับนักข่าวถามว่าอยากขอโทษพ่อไหม
คำตอบเขาคุณผู้ชมต้องฟังในเจาะลึกประเด็นร้อนค่ะ
นี่คือโฉมหน้าของวิไลพิบูลชาติหรือซีเง็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
คนร้ายที่ก่อเหตุปิตุฆาตฆ่าพ่อหลังก่อเหตุตำรวจพาไปชี้จุดทำแผนด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้าน
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่สาบแช่งด่าทอขอให้ตายตกตามกัน
ปฐมบทของเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบสองเมษายน
ตำรวจภูทรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายที่บ้าน
ในพื้นที่ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์พบศพในเชิดพิบูลชาติวัยห้าสิบปี
ถูกวิไลลูกชายใช้ด้ามเสียมตีจนเสียชีวิตก่อนหลบหนีไปแต่สุดท้ายก็ย้อนกลับมาที่บ้านจนจนมุมเจ้าหน้าที่
ตำรวจคุมตัววิไลมาที่จุดทำแผนในสภาพที่ยังไม่ส่างเมาเขาบอกเหตุผลที่ฆ่าพ่อ
ก็เพราะว่าโกรธที่โดนพ่อด่าว่าเป็นขี้เมาจึงโมโหใช้ด้ามเสียมฟาดจนล้ม
แล้วก็ตีซ้ำจนตายคามือ นายบันเทิงแสงสว่างผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
สองพ่อลูกอยู่กันคนละบ้านก่อนเกิดเหตุผู้ตายเดินมาที่บ้านพี่สาว
นายวิไลพอเห็นพ่อก็เข้าไปขอเงินแต่พ่อไม่ให้จึงเกิดมีปากเสียงกันจนถึงขั้นลงมือ
ซึ่งนายวิไลไม่ทำงานไม่ทำอะไรวันกินแต่เหล้า
แถมมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อนด้วย พยานอีกปากบอกคืนวันนั้นวิไล
เมาบุกไปต่อยพ่อถึงสองหมัดห่วงนั้นเห็นผู้ตายฮึดสู้
พยายามจะคว้าอาวุธก่อนที่ทั้งคู่จะหายไปในความมืดกระทั่งมารู้อีกทีว่า
วิไลได้ฆ่าพ่อตัวเองไปแล้ว กินเบียร์ เขาก็เมา ปึ๊บแล้ว
ก็เดินมานี่พูดอะไรไม่รู้

อดคล้องกับคำให้การของนางมลัดพรมอิน
บอกว่าได้ยินเสียงคนทำร้ายกัน
พอออกมาก็เห็นว่าน้องชายถูกลูกตีจนเลือดท่วม
คนเป็นป้าบอกว่าเอือมระอากับหลานคนนี้มานานแล้ว

สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน

เหมือนวิลัยจะแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือดีอะไรคือชั่ว
ไม่มีแม้แต่คำขอโทษที่ออกมาจากปาก
ทั้งที่ลงมือฆ่าบุพการีกับมือ
ฉากสุดท้ายของวิลัยโดนแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
ส่งฟ้องฝากขังดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก้มหน้ารับกรรมตามที่ทำเอาไว้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน
เราก็ลุ้นนะว่าซีเง็กจะพูดอะไรบ้าง